คุณผู้ชมเรายังตามความคืบหน้าให้ต่อค่ะคดีฆ่าหันศพ
ที่เราเล่าไปว่ามีคนหาปลาเข้าไปตกปลาในคลองโคกมะยม
ที่อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรียุธยา
แล้วก็ในคลองที่ริมตลิ่ง
คือมีถุงสีฟ้ากับถุงสีเขียวลอยไปติดอยู่
พงหญ้าริมคลองแล้วก็มีตัวเงินตัวทองคาบถุงออกมา

เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนำชิ้นส่วนศพมาดูคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วอย่างน้อยคือสองสัปดาห์
แล้วก็น่าจะเป็นผู้หญิงแล้วก็นำชิ้นส่วนที่พอจะเอาไปหาอัตลักษณ์บุคคลได้
คือนิ้วโป้งด้านซ้ายเหลืออยู่นิ้วเดียวที่มีหนังติดอยู่
ก็เอาไปตรวจสอบเบื้องต้นคาดว่า
ศพนี้คือนางจำปีหอมชวนชาวอำเภอโคกสูงจังหวัดสะแก้ว
เพราะว่าเป็นผู้หญิงแล้วก็ตรวจสอบ ดี เอ็น เอ อะไรต่างคาดว่าจะใช่
อันนี้คือศพที่บอกว่าเป็นสาวถูกฆ่าหันศพเป็นเล็บแดงอะนะคะ
คือตอนนี้นางจำปีเนี่ยเขาต้องเอาญาติเอาคนในครอบครัวมาตรวจพิสูจน์ดีเอนเอ
คือยังไม่ได้บอกว่าเป็นนางจำปีร้อยเปอร์เซ็นต์
นางจำปีคนนี้เขาเคยมีสามีเป็นทหารในจังหวัดสะแก้ว
เลิกกันไปแล้วก็ไปคบหากับเสียรับเหมาก่อสร้างอีกคนนึง
ทางตำรวจบอกว่าก็พยายามติดต่อนะนายทองคำหอมชวนซึ่งก็เป็นอดีตสามี
นายทองคำบอกว่า ไม่ได้เจอกับนางจำปีมานานมากแล้วหลายปีแล้วเพราะว่าแยกทางกัน
จำปีไปมีสามีใหม่ก็ไปอยู่ในกรุงเทพแล้วเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีธุยาก็ไปรับตัวลูกชายของนางจำปี
ครับไปรับตัวจากที่บ้านพักเลยนะคะที่จังหวัดสะแก้ว
เพื่อนำมาตรวจดีเอนเอยืนยันศพเพราะว่าโครงกระดูกกับเท้าที่พบเนี่ย
เล็กมากคือยังไม่สามารถชี้ชัดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ว่าใช่นางจำปีหรือเปล่าซึ่งผล ดี เอ็น เอ จากลูกของนางจำปีที่นำไปตรวจเนี่ยนะ
ถ้าตรงกันก็จะสามารถยืนยันได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ว่านี่คือศพของนางจำปีจริงแต่ตอนนี้ต้องรอก่อน
แต่ว่าจากการสอบปากคำลูกชายของนางจำปีอะค่ะลูกชายบอกว่า
ไม่เคยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับแม่เลยแม่หายตัวจากบ้านตั้งแต่สองปีก่อน
ก็โทรศัพท์หาบ้างแต่แม่ไม่เคยบอกเลยว่าไปอยู่ที่ไหน
สาเหตุที่แม่หนีออกไปจากบ้านก็คือมีปัญหาหนี้สินค่ะ ไปหยิบยืมจากคนในหมู่บ้านด้วยกัน
แล้วก็มีข้อมูลด้วยนะคะว่ามีในทุนเงินกู้ชาวพม่าคนนึง
ในพื้นที่อำเภออุทัยไปเช่าห้องพักเพื่อปล่อยเงินกู้
แล้วนางจำปีก็ไปกู้เงินกับในทุนชาวพม่าคนนี้ด้วย ครับ
แล้วตำรวจบอกว่ามันน่าสงสัยตรงที่หลังจากเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ในทุนเงินกู้ชาวพม่าคนนี้หายตัวออกไปจากพื้นที่เฉยเลย
ตั้งแต่หลังสงกรานแล้วหายไปเลยอะค่ะคือหายไปในลักษณะที่ว่า
ข้าวของไว้ในห้องอะครับไม่มาเก็บข้าวเก็บของอะไรเลย
แล้วก็ไม่มีใครสามารถติดต่อได้เลยลูกหนี้ของในทุนเงินกู้ชาวพม่าคนนี้
ยังตามตัวเจ้าหนี้ของตัวเองไม่เจอเลย
หนี้บอกเจ้าหนี้หายไปไหนก็ไม่รู้ตำรวจก็เลยบอกว่าตรงนี้น่าสงสัย
ก็เดี๋ยวจะหาข้อมูลว่าเชื่อมโยงกับการตายของนางจำปีหรือเปล่านะคะ
อุทัยก็จะนำข้อมูลของแต่ละชุดทำงานที่ลงพื้นที่ไป
มาหารือแล้วก็มาดูมูลเหตุจูงใจ
แล้วก็ตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ แต่ก็เริ่มมี
ผู้ที่เป็น หลานของนางจำปีที่สาแก้วออกมาให้ข้อมูล
เกี่ยวกับพฤติกรรมในการใช้เงินยืมเงินหรือว่าเอาเงินของครอบครัวไปอะไรพวกนี้
ก็ต้องรอดูว่าจะใช่หรือไม่ใช่อย่างไรนะครับ เกี่ยวกับสาเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ค่ะ